คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราดูเรื่องของการเพิ่มเพิ่มโทษ
ขับรถบนฟุตบาท ใช่เป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วล่ะ
คนเดินเท้าเนี่ยเจอกันประจำเลยเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ก็บีบแตร่ใส่บ้าง
เผลอบางคนโดนเฉียวบ้างล่าสุดค่ะมีการเพิ่มโทษให้หนักขึ้น
เพื่อจะได้ป้องกันปัญหานี้ให้ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้สักทีนะคะ
เป็นคลิปที่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาบันทึกเอาไว้ค่ะ มีรถติดจอดรอสัญญาณไฟอยู่ที่แยกนรนอง
ย่านคลองเตยหันไปทางเท้าด้านซ้ายโอ้โหกองทัพมอเตอร์ไซค์เพียบเลยค่ะ
ขี่มานี่แทบไม่ได้หยุดหายใจเลยนะคะเนี่ยคนแทบจะเดินกันไม่ได้แล้ว
นายสกลทีพัทยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพบอกว่า ทางเท้านี้เนี่ยนะเขาออกแบบมาให้เท้าเดิน
ให้รับน้ำหนักคนเดินเท้าไม่ใช่น้ำหนักของยานพาหนะ
ที่ฟุตปาดมันเสียหายเนี่ยก็เพราะคนพวกนี้แหละ
ที่เอารถมอเตอร์ไซค์มาขี่บนทางเท้าอะ
เขาบอกเขาเสียงบประมาณซ่อมแต่ละปีเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะ
เลยต้องมีการประชุมคณะผู้บริหารสำนักเทศกิจกัน
บอกว่าต้องกวดขันเรื่องการจอดและขับขี่บนทางเท้าให้มากกว่านี้
เพิ่มค่าปรับแล้วก็บอกด้วยว่ายินดีจะฟังเสียงของสังคม
ถ้าหากว่าเพิ่มค่าปรับแล้วการทำผิดยังไม่ลดลง

เพิ่มจนกว่าจะเลิกขี่กันเข้าไปข้างหนึ่งอะค่ะ
จาก หนึ่งพัน ตอนนี้ถ้าใครขี่บนทางเท้า สองพัน แล้วนะคะ

เอาจริงบางทีขี่ย้อนขี่ย้อนหลังตำรวจเลยตำรวจยืนอยู่ตรงนั้นเลยก็มีเหมือนกัน